เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนโรงเรียนดังแถวทุ่งสองห้องตอนเช้าเช้าวันที่
สิบสองกรกฎาคมก่อนแปดโมงนิดหน่อย มีคนร้ายนะคะมากันสองคน ครับ
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาแล้วก็มาล้อมหน้าล้อมหลัง
ใช้เวลานาทีเดียวได้เงินไปร้อยหนึ่ง
นี่มาไถเงินเด็กนักเรียนค่ะนี่นะคะผู้ก่อเหตุ
เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังให้จบนะคะแล้วก็จะรู้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร
มาจากไหนกันแน่เนี่ยค่ะกล้องวงจรปิดซอยงามวงวาน
สี่สิบสาม แยกสองขีดสิบสี่คนร้ายสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์กันมานะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยเหมือนกับจอดรถ ครับ
แล้วก็มีคนนึงเดินลงไป ย้อนไปหน้าปากซอยเดินกลับมา
แล้วก็มาล้อมนักเรียนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเดินลงมาก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวเดินกลับมาอีกทีน้องนักเรียนผู้เสียหายอยู่
โรงเรียนดังแถวทุ่งสองห้องอะค่ะโดนคนร้ายใช้มีดขู่นี่
มาแล้วนี่ ดักหน้าดักหลังเอามีดขู่ค่ะ
ได้เงินไปร้อยหนึ่งแล้วก็ปล่อยตัวน้องผู้เสียหายนะคะนาทีเดียวอะ
แล้วก็หนีไป ภาพอีกมุมนะคะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะนี่
ปล่อยน้องเข้าไปนะคะได้เงินไปแล้วอีกมุมนึงค่ะ
จะเห็นกลุ่มเพื่อนของน้องผู้เสียหายยืนอยู่หน้าปากซอยนี่
คือเหมือนกับว่าก็มองหันเข้าไปมอง แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ครับ ก็เลยไม่ได้เข้าไปถามเข้าไปช่วยอะไร
น้องนักเรียนที่เป็นผู้เสียหายแจ้งตำรวจแล้วนะคะสอนอทุ่งสองห้องค่ะ
แล้วก็ทางกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลสองก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เส้นทางการหลบหนีของคนร้ายนะคะ คนร้ายหนีออกไปทางซอยชินมณี
แล้วก็ไปทางศูนย์เยาวชนหลักสี่หลังมธุรกิจบัณฑิตนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ค่ะจุดตรงนี้ที่เป็นจุดเกิดเหตุ
ห่างจากโรงเรียนแค่สามร้อยเมตรเองนะพี่อุ๋ย อืม
แม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าขายของอยู่ตรงนั้น ครับ
เห็นกลุ่มนักเรียนสักห้าหกคนทั้งหญิงทั้งชายแล้วก็มีรถจักรยานยนต์
ขี่เข้าไปในซอยมากันสองคนแล้วเห็นเลยไอ้คนซ้อนอะ
ลงมากอดคอน้องนักเรียนแล้วล็อกคอแล้วพาเดินเข้าไปในซอย
จังหวะนั้นไม่เห็นหน้าคนร้ายจังหวะนั้นไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น
เหมือนคนร้ายสองคนพยายามจะประกบแล้วดันน้องเข้ากำแพงอะค่ะ
แล้วน้องเองก็ไม่กล้าร้องขอความช่วยเหลือค่ะ
เด็กมันก็ไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลืออะไรเลยพวกหนูก็เลยไม่รู้ค่ะ
หนูก็ขายของอย่างเงี้ยค่ะอ่าแล้วหลังเกิดเหตุแล้วเนี่ย
หลังจากที่คนร้ายมันออกไปแล้วเนี่ยน้องคนนั้นออกมาพูดมาอะไร
ไม่ค่ะเขาก็เดินเขาก็เดินไปกับเพื่อนเขาตรงเดินไปทางนู้น
แล้วก็เท่าที่หนูสังเกตดูมันก็จะมีไอ้คนร้ายมันก็ขี่รถวนกลับมาอีก
ขี่วนกลับมาอีกรอบหนึ่งค่ะวนกลับมาอีกแล้วก็
แบบเหมือนมองเด็กเด็กว่าเขาจะไปพูดอะไรกับเพื่อนหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
เหมือนว่าเขาจะบอกใครไหมแล้วเขาก็ขี่รถกลับไปคือหนู
ออกไปทางด้านนู้นใช่ค่ะแต่เขาไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
งั้นหมายความว่าภาพจากกล้องวงจรปิดจังหวะที่คนร้ายที่เป็นคนซ้อนอะ
ลงจากรถแล้วก็เดินหลุดมุมกล้องไป แล้วเดินกลับเข้ามาพร้อมกับมีน้องนักเรียนผู้เสียหายเดินเข้ามาด้วยอะครับ
ก็คงเหมือนที่คนเห็นเหตุการณ์บอกเหมือนเป็นล็อกคอน้องลากเข้ามาเพื่อที่จะมาก่อเหตุในซอย
น้องเนี่ยเขาเดินเข้ามาในซอย ใช่เพื่อที่จะก่อเหตุในซอยเพื่อนน้องยังอยู่ปากซอย
ทีนี้ผู้ก่อเหตุคือใครคุณผู้ชมยังเป็นเยาวชนอยู่เลย
คนร้ายเป็นเยาวชนทั้งคู่ค่ะคนหนึ่งสิบหกคนหนึ่งสิบเจ็ดเนี่ย
มีมีดด้วยอะเอามีดมาจี้นะคะ ตำรวจบอกว่าก็ต้องตามตัวมาดำเนินคดี ครับ
รถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุไปยืมเพื่อนมาหลังก่อเหตุเนี่ย

ไว้แล้วนะคะยึดมาที่สอนอทุ่งสองห้อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจสอนอทุ่งสองห้องจะเรียกผู้เสียหายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สหวิชาชีพอะไรแบบนี้ค่ะมาคุยเพราะผู้เสียหายเป็นเยาวชน
แล้วก็จะต้องนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ